ท่านผู้ชมครับตามเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
เรื่องของนายพัทรชัยทัศน์เทียมหรือว่าเปอร์อายุสามสิบเอ็ดปีที่ถูกยิงเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่คืนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่แถวแถวนนทบุรีนะฮะ
อย่างที่ท่านตามข่าวมาตลอดนะครับ นายภัทรชัยหรือว่าเปอร์เขาก็ขับรถไปกับแฟนสาว
อยู่ดีก็มีคนเนี่ยขับรถตามมาแล้วก็ลงมาเปิดประตูรถแล้วยิงใส่เลย

แฟนสาวของเขาลงไปก่อนแฟนก็เลยไม่โดนด้วยพัทรชัยเนี่ยโดนไปสิบกว่านัด
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้ว ผู้ตายก็คือนายพัทรชัยเนี่ย
เขาเคยไปมีปัญหากับกลุ่มคู่อริใช่ค่ะ
เทคในผับแห่งหนึ่งนะฮะตอนนั้นก็ไปกับเพื่อนนะผู้ตายเนี่ย
แล้วก็ไปเจออีกฝั่งหนึ่ง มีปัญหาทะเลาะวิวาทอะไรกันเนี่ยแหละ
แต่เอาเป็นว่าพัทรชัยเขาถูกรุมยำจนน่วมเลย ใช่
คือถูกกระทืบจนน่วมอะ แต่เขาจำได้ว่าใครกระทืบเขาบ้าง
มีหนึ่งในผู้ต้องหาด้วยที่ถูกจับไปแล้วนะ
แล้วก็มีวัยรุ่นวัยสิบเก้าปีคนนึงที่เขาบอกว่าเนี่ย
เป็นลูกชายของโปรโมเตอร์มวยชื่อดังในพื้นที่
ที่ชื่อว่าซ้อเอแต่ซ้อเอเขาปฏิเสธไปแล้ว
หลังจากนั้นก็คือภาพนี้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ถูกกระทืบในเทคในผับ
อืม พัทรชัยผู้ตายมาเดินเที่ยวห้าง แล้วเจอเด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีคนนั้น ค่ะ
ใช่แล้วจำได้ว่าอ้าวคืนนั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มากระทืบเขานี่
แต่วันนั้นเข้ามาคนเดียวใช่พระธรชัยก็มาคนเดียว
พัทรชัยก็เลยเดินไปใส่เขาเลยต่อยเขาเลย ก็อย่างภาพที่เห็น
เหมือนกับแก้แค้นอะ แล้ว พ่อของพัทรชัยก็บอกว่าก็ถูกขู่มาตลอด
ใช่แต่เขาก็นึกว่าเรื่องจะจบมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วไง
เขาก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ยอมไปไหนไม่ไปเที่ยวกลางคืนเลยนะ
เคยถูกมาขู่ถึงบ้านถ้าไม่ไปเคลียร์นะอย่าให้เจอนะโดนยิงตายแน่
แล้วก็เนี่ยมาโดนยิงจริงอะค่ะ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องความคืบหน้าทางคดีเนี่ยเดี๋ยวเราตามให้

แต่ไปดูเนี่ยฮะเพื่อนมากันเยอะเลยที่วัดเชิงกระบือที่นนทบุรีฮะ
มากันหลายร้อยคนอะ อันนี้ก็ร้องเพลงให้กับเพื่อน
ส่งศพส่งความอะไรเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อนของนายพัทรชัยทัศน์เทียมหรือว่าเปอร์วัยสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ก็มาแสดงความอาลัยส่งวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย
ร่วมกันร้องเพลงที่ชื่อว่าเพลงสุดที่รัก

ก่อนพิธีชาปนกิจศพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่วัดเชิงกระบือนนทบุรีนะฮะ
หลังจากร้องเพลงเสร็จนะครับมันก็มีเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอดูนะฮะเพราะว่าเพื่อนของเปอร์คนหนึ่งชื่อว่าเมย์เป็นผู้หญิงฮะ
อยู่ดีเหมือนมีอาการแบบเหมือนถูกผีเข้า
ร้องไห้แล้วคล้ายเหมือนกับจะอาเจียนออกมาด้วย
แล้วก็เดินขึ้นไปบนเมน เพื่อนต้องพยุงกันขึ้นไปนะฮะ
เนี่ย แต่ที่เธอขึ้นไปบนเมนเนี่ยไม่ใช่ว่าไปวางดอกไม้จันทร์ไปดู ศพเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะ

เนี่ยคือคนที่เห็นบอกว่า นี่ไม่ใช่เมที่มาส่งเปอร์ ค่ะ
แต่นี่มันคือเปอร์ที่เหมือนกับมาร่ำลาเพื่อน
เมย์ถูกเปอร์เนี่ยมาเข้าหรือเปล่าวิญญาณของเปอร์มาเข้าสิงร่างเมย์หรือเปล่าเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเราได้คุยกับเมย์นะครับทุกผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ส่วนช่วงเวลาก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจศพเนี่ยนะครับ
พ่อกับแม่ของเปอร์หรือว่าพัทรชัยทัศน์เทียมเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นไปบนเมนด้วยนะฮะ คือก็ได้แต่กอดกันอยู่ข้างล่างนะฮะ
ทำใจไม่ได้ค่ะ ใช่ครับ คือพ่อแม่บางคนก็ไม่สามารถ ดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย

มาคุย อืม ใคร แล้ว
ก็มีภาพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในงานสวดศพคืนสุดท้ายเหมือนกัน
ค่ะ นี่ฮะ อันนี้คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวดศพคืนสุดท้ายของเปอร์
ก็เมนั่นแหละ เมที่เมื่อสักครู่นี้ ที่เหมือนกับเกิดอาการอะไรขึ้นบนเมน
เมื่อคืนก็มีลักษณะแบบนี้ เหมือนกับมีวิญญาณของเปอร์มาเข้าสิงมาบอกลาครอบครัว

พี่แหลม
ทุกคนบอกบอกกล่าวไป พี่ครับ
บอกน้องด้วยบอกน้องด้วยครับ บอกน้องด้วยมีอะไรบอกน้อง
ให้สบายใจ สบายใจได้น้อง นะป๊อต

น้ำก็
ความสุขภูมิอยู่ด้วย
นี่ฮะ ทั้งงานสวดศพคืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้นะ
ก่อนจะถึงเวลาชาปนกิจศพ เมื่อช่วงเย็นวันนี้
คือมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่ว่าครอบครัวกับเพื่อนของเปอร์เนี่ยเขาเชื่อว่าเปอร์เนี่ยมาเข้าร่างของเมย์
เพื่อนผู้หญิงที่เป็นเพื่อนสนิทกัน เพื่อจะมาร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย
ท่านผู้ชมถ้าใครเคยมีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้
ใครเคยเจอเคยเจอแบบนี้จะบอกเล่า ผ่านหน้าจอของเราก็ได้นะฮะ
เราได้ไปสอบถามเมนะครับเมที่เป็นเพื่อนสนิทกับเปอร์เนี่ยนะ
หญิงสาวในคลิปเนี่ยฮะที่ท่านเห็นเนี่ยเธอบอกว่าก่อนที่วิญญาณเปอร์จะมาเข้าร่างเธอ
ความรู้สึกมันเหมือนกับมีรถสิบล้อวิ่งผ่านตัว
แล้วมันก็ชาไปทั้งตัวแล้วเธอก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด
ควบคุมตัวเองไม่ได้มันเหมือนกับถ้าจะฝืนเนี่ย
มันจะยิ่งเจ็บตามตัว อันนี้เมย์เล่าให้ฟังนะ
ก็เลยฝืนไม่ได้นะคือมันต้อง
อาเจียนออกมาเขาถึงจะยอมปล่อยมันถึงต้องเป็นลักษณะ
เหมือนกับได้ยินเสียงเหมือนกับเธอจะอาเจียน
เพื่อนเล่าให้ฟังว่าหลังจากเปอร์มาเข้าสิงร่างของเธอ
เธอก็พยายามเรียกชื่อเพื่อนเรียกชื่อแฟน
เรียกชื่อพ่อเรียกชื่อแม่ของเปอร์
เรียกเข้ามากอด พอทุกคนเข้ามากอดเธอก็ขออโหสิกรรม
เชื่อว่าเปอร์พยายามมาสื่อเพราะว่ายังเป็นห่วงพ่อกับแม่
แล้วก็แฟนแล้วก็ลูกชายของเปอร์
กังวลว่า จะไม่ได้อยู่ จะอยู่กันไม่ได้จะอยู่กันต่อไปอย่างไร

โดยแฟนก็ได้มาจับมือแล้วก็มาพูดว่า
อยากเห็นภาพนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องมาจับมือให้นะครับมากอด
แล้ว เปอร์ก็ขอกอดเพื่อน แล้วก็ขอเพื่อนว่าไม่ต้องไปอาฆาตเขา
เดี๋ยวเรื่องคดีจะจัดการเองจะเอาคนผิดมารับโทษให้ได้
เปอร์มาบอกเพื่อนว่าอย่างนี้นะ
เพราะเพื่อนเขาโอ้โห เขาก็แค้นแทนเพื่อนกันอยู่อะ
ก็เปิดดูตามปกติแล้วอยู่ดีคลิปที่เธอดูเด็กแบบกำลังนวดขาให้แม่
มันกลายเป็นคลิปภาพจุดที่เปอร์ตายเนี่ยเด้งขึ้นมาเฉยเลย เนี่ยฮะ
เธอก็เอาโทรศัพท์อีกเครื่องเนี่ยมาถ่ายคลิปเก็บไว้เพื่อเทียบว่าคลิปต้นฉบับ
อันนี้คือคลิปต้นฉบับนะฮะ อยู่ดีเอ้ามันเด้งมาเป็นภาพจุดที่เปอร์ถูกยิงตาย
แล้วมันก็เด้งอยู่อย่างนี้เธอก็เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายคลิปเอาไว้
เพื่อจะยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อนะ ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะ
บอกว่าเออสงสัยเปอร์เนี่ยมาสื่อแสดงว่าเปอร์อาจจะยังแค้นยังไม่ไปไหน
อยากจะให้คดีจบก่อนหรือยังไร
แรกอะหนูปล่อยแต่ว่าเมื่อคืนหนูเหมือนว่ารู้สึกเหนื่อย
ยังมันเหมือน มันปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยเมื่อคืนหนูฝืน
ยิ่งฝืนยิ่งเหมือนแบบอ้วกเป็นเลือดยิ่งฝืนยิ่งอ้วกเป็นเลือด ก็เลยแบบปล่อย
หนูว่าเขาตอนนี้ที่ห่วงที่สุดก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกเขา
แล้วก็น่าจะเป็นแฟนเขาอะไรอย่างนี้ที่เขาเป็นห่วงที่สุด

ใช่ค่ะแล้วแบบเรื่องคดีเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการเอง
เขายังไม่ไป ไม่ไปหรอกหนูว่าเขายังแบบ เขาเป็นคนที่ เหมือนแบบ ใครทำเขาก่อนอย่างเงี้ย
เขาเหมือนว่าหนูว่าเขาต้องอาฆาตแค้น เพราะว่าทำให้พ่อแม่เขาลำบากด้วย
แล้วคนข้างหลังน้องอะไรอย่างนี้คือลูกอะไรอย่างนี้มันเหมือนเขายังเป็นห่วงหมด
แล้วทำให้เขาแบบต้องเป็นห่วงอะไรอย่างนี้หนูว่าเขายังไม่ไปไหนแน่นอน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อของเปอร์ด้วยค่ะ
พ่อบอกว่ายังเสียใจเจ็บปวดทุกวันเพราะรู้ว่าครอบครัวกำลังต้องสู้กับอะไร
สูญเสียลูกชายไปก็แย่แล้วยังต้องมาเจอกับอิทธิพลอีก
กังวลค่ะกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้ายังจับคนร้ายได้ไม่ครบเลยนะคะ
ยังเหลืออีกสามคนเนี่ยค่ะที่ยังจับไม่ได้ครับก็เชื่อว่าต้องมีคนที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังอะค่ะ
ช่วงที่เปอร์เนี่ยนะหลบหนีการตามล่าจากกลุ่มที่ก่อเหตุ
เปอร์เคยบอกพ่อเอาไว้ค่ะว่า หนูไม่รู้ว่าจะตายวันไหนนะพ่อ
ไม่รู้เขาจะยิงหนูเมื่อไหร่นี่ค่ะเปอร์พยายามระวังตัวค่ะพ่อบอก
ใส่เหมือนหน้ากากอนามัยตลอดเลยนะเปลี่ยนรถอยู่ตลอดเวลาออกจากบ้าน
ช่วงหลังก็คิดว่าเอออีกฝ่ายนึงคงเลิกราไปแล้ว ก็ทะเลาะกันตั้งแต่นู้นปลายปีที่แล้ว
พ่อบอกเคยนั่งคุยกันถึงขั้นที่ว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยนะคะ
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปทำรีสอร์ทไปเลี้ยงปลาแต่ไม่ทัน
ไม่ทันได้ย้ายเปอร์มาถูกยิงตายซะก่อน แล้วก็ที่เสียใจมากและทำใจไม่ได้จริงๆ
ก็คือ พอเปอร์ เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะเปอร์เขามีลูก ครับลูกของเปอร์มาถามมาว่า
ต่อไปหนูจะไม่มีพ่อแล้วเขายิงพ่อหนูทำไม เนี่ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่สะเทือนใจมาก อืม ครับ
พ่อเปอร์บอกว่าเมื่อคืนนี้เปอร์ไปหา ไปสื่อผ่านร่างเพื่อน
พ่อก็ลูบหัวจับมือแล้วก็บอกว่าไปสบายนะลูกไม่ต้องห่วงอะไร
ตอนแรกพ่อบอกว่าพ่อไม่เชื่อหรอกว่าเป็นเปอร์มาเข้าร่างเพื่อน
แต่พอสังเกตท่าทางคำพูดตรงกับเปอร์จริงอันนี้พ่อบอกเองเลยนะคะ
ว่าลักษณะท่าทางการพูดเหมือนลูกชายพ่อจริงๆ ถึงว่าคนยิงคนมัน ไม่แค้นอะไรขนาดนั้นสิบเอ็ดนัดอะ หนักนะสิบเอ็ดนัดเนี่ย ยิงคนในสองนัดก็ตายแล้วนะนัดเดียวยังตายเลย ยิง
อาจารย์เหมือนเขามาสื่อให้รู้ไง ว่ามันมีจริงนะอะไรที่เขาแค้นเขาอะไรเขาบอกเขามาบอกน้องเขาว่าไม่ต้องไปโกรธแค้นบอกเขาแล้วว่าให้ไม่ต้องห่วงหรอก ไปอยู่ภูมิที่ดีแล้วกัน เจ็บเจ็บ นะ แต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปแค้นหรอก ปล่อยเขาไปเถอะอโหสิกรรม
ส่วนแฟนสาวของเปอร์ค่ะบอกว่าเมื่อคืนนี้เปอร์มาเข้าฝัน
สร้างภาพในความฝันให้เป็นเหมือนงานแต่งงานตามที่เปอร์เคยสัญญาเอาไว้
เปอร์บอกว่าขอเวลาสองสามปีนะเดี๋ยวจะหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมาขอแต่งงาน
ความฝันเป็นภาพงานแต่งงานเลยค่ะแต่งงานในโรงแรมใหญ่
แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเปอร์เป็นเจ้าชายอสูรเพราะเปอร์เขาเป็นคนตัวใหญ่
ก็เหมือนกับในนิยายที่เปอร์เคยบอกไว้ว่าเออเราอยากจะให้มีงานแต่งงานอย่างนี้อย่างนี้นะเธอฝันเลยเมื่อคืน
ก็เธอบอกว่าอยากให้เปอร์มาหาในฝันแหละ ก็ไม่อยากให้เห็นในภาพที่มีเลือดเต็มตัวทรมาน
ก็เลยมาหาในภาพของความสุขงานแต่งงานที่เคยสัญญากันเอาไว้
พอตื่นมาวันนี้หลังถวายเพลงพระเธอก็ไปเคาะโลงคุยกับเปอร์เหมือนทุกวัน
ก็เล่าให้ฟังว่าเออรู้แล้วนะเปอร์มาเข้าฝันแล้วนะ
แล้วก็บอกเปอร์ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องคดีจะไม่ยอมปล่อยให้คนทำลอยนวลแน่นอน

แฟนสาวของเปอร์บอกว่าโกรธนะคะแค้นมากกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ
โดยเฉพาะในกิ๊กมือยิงในกิ๊กมือยิงรู้จักกับเปอร์มาก่อนด้วย
ก่อนหน้านี้ทักทายกันด้วยจะมาโกรธแค้นอะไรถึงขั้นต้องไปยิงกันขนาดนี้
ก็เลยเชื่อว่ามีคนสั่งการ มีคนอยู่เบื้องหลัง
เพราะก่อนเกิดเหตุหลายเดือนค่ะฝ่ายผู้ก่อเหตุพยายามตามล่าเปอร์
คือแบบไปทุกที่อะบ้านพ่อบ้านเพื่อนที่ทำงาน
เพื่อนร่วมงานก็มาถามมาถามหากับเพื่อนเธอด้วย
ก็ตอบไปว่าไม่รู้จักเหมือนตามล่าอยู่ตลอดอะ
จนสุดท้ายมาก่อเหตุยิงอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ค่ะ
ก็คือมาในฝันแบบเป็นงานวิวาหนูอยู่ในโรงแรมใหญ่
คือทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายมาในธีมที่แบบแฟนหนูอยากให้เป็น
คือไม่อยากเหมือนใครอยากแบบว่าแหวกแนวไปเป็นเหมือนเจ้าชายอสูร
เหมือนด้วยตัวเขาแบบว่าเขาตัวใหญ่ไงพี่ใช่เหมือนที่เคยคุย
เหมือนที่เคยอยู่ด้วยกันทุกวันเลยหนูก็เล่าให้ฟังแบบไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แบบคดีทุกคนทำเต็มที่ที่สุดหนูจะไม่ยอมปล่อยให้มันลอยนวลแน่ค่ะ
เพราะชีวิตแฟนหนูอะมันมีค่าที่สุดอะพี่เจ็บใจเจ็บใจมาก
คือแค้นมากคือมันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อะพี่
ทั้งที่มันรู้จักแท้มันกล้าทำลงได้ยังไง
และทำไมมันถึงต้องเอาถึงขนาดนี้อะใช่คือมันไม่เหลือความเป็นคนเลยอะใช่
จับตัววงการให้ได้เอามันมาลงโทษให้ถึงที่สุดอะ
ให้มันได้สูญเสียเหมือนที่หนูสูญเสียไป อยากให้มันรับรู้มั่งว่าการที่สูญเสียคนรักคนคนหนึ่งไปอะ
มันทำใจยาก ทำใจลำบากพี่
วันนี้ก็ชาปนกิจเรียบร้อยนะฮะสำหรับเปอร์นะครับที่เสียชีวิตไปนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยเดี๋ยวตามให้นะครับว่าวันนี้จับได้มากได้น้อยอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเพื่อนของผู้ตายนะฮะบอกว่าไม่ใช่เปอร์คนเดียวนะครับ
ที่ถูกตามขู่ตามทำร้ายนะฮะเพราะเขาบอกว่าคนในพื้นที่
ก็เคยถูกแก๊งค่ายมวยของซ้อคนดังเนี่ย
ทำร้ายร่างกายมาก่อนแล้วทุกครั้งเวลาไปแจ้งความกับตำรวจ
เรื่องมันเงียบอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
โดยเพื่อนของเปอร์คนหนึ่งนะฮะที่เล่าให้กับคุณสุชาดา
ผู้สื่อข่าวของเราฟังเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของแก๊งค่ายมวยแก๊งนี้
ก็คือชอบกลางแล้วมีอิทธิพลจนคนในพื้นที่รู้กันดีว่า
หากไปเที่ยวแล้วเจอคนในแก๊งนี้เนี่ยต้องระวังตัว
จะไปคุยเสียงดังหัวเราะเสียงดังเนี่ยไม่ได้อืมอ่า
อย่างวันเกิดเหตุครั้งแรกเลยอะอ่า
ในเทคในร้านเหล้าที่ไปเที่ยวกันเนี่ยนะ
เปอร์กับเพื่อนของเขาเนี่ยก็คือคุยเสียงดังหัวเราะเสียงดัง
ก็โดนฮะ แล้วที่โดนเนี่ยเพราะว่าแค่เดินไปชน
ก็ถูกรุมกระทืบเลยนะครับส่วนตัวเชื่อว่าการที่เปอร์ไปทำร้าย
ลูกชายของซ้อคนดังเพราะเอาคืนอืม
แล้วก็มาถูกเอาคืนด้วยการยิงตายเนี่ยต้องมีคนสั่งการให้ทำ
เพราะในกิ๊กนะมือยิงอีกคนนึงเนี่ยอ่า
คนที่ถูกจับคนหนึ่งชื่อเบ้นเนี่ย
ค่ะเขายิงประตูฝั่งซ้ายแล้วอ้างว่าในกิ๊กเนี่ย

กิ๊กเนี่ยนะเพื่อนของเปอร์บอกว่าเคยมาชนแก้ว
เคยมาพูดคุยกับเปอร์เวลาเจอกันไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
เพราะฉะนั้นจึงเชื่อว่าในกิ๊กต้องไม่ได้มายิงเพราะเรื่องส่วนตัว

บอกผมยิงฝั่งนี้ส่วนอีกคนนึงยิงฝั่งนู้นก็คือกิ๊ก
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะฮะที่เปอร์บอกว่า
ไปเอาคืนหนึ่งในกลุ่มที่ทำร้ายในผับเนี่ย
เขาก็เคยถามเปอร์ว่าใคร พอมารู้ว่าเอ้า
นั่นคือลูกชายของซ้อเอ เขาก็เลยบอกเปอร์ไปว่า

แสดงว่าวันนั้นที่เปอร์เจอเปอร์ก็ไม่รู้ว่าคนนี้คือใคร
ใช่ รู้แค่ว่าเนี่ยคือหนึ่งในกลุ่มที่ทำร้ายเขาในผับวันนั้น
แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยคือลูกของซ้อเอ อืม หลังจากนั้นนะครับ
เพื่อนของเปอร์บอกว่าเปอร์ก็หนีหนีไปอยู่ตามสถานที่ต่าง
อีกฝ่ายถึงขั้นโพสต์ตามล่าบอกว่าหนีได้หนีไป
ถ้าเจอโดนแน่ก็เลยไม่เข้าใจว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ณขณะนี้ทำไมยังลอยนวลอยู่ทั้งทั้งที่ทุกครั้งที่ก่อเหตุ
เวลาจะไปก่อเหตุอะไรก็แล้วแต่จะต้องประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กก่อน
เวลาไปเที่ยวกันทีนะ ไม่ได้ไปเที่ยวเพื่อความร่าเริงสนุกเฮฮาครับ
เป็นเหมือนเป็นการแบบว่าไปโชว์ว่าแบบว่าข้าคือผู้มีอิทธิพลนะ
แบบว่าแบบค่าเนี่ยคือแก๊งค่ายมวยค่ายหนึ่งนะอะไรอย่างนี้
แบบว่าจะไม่ค่อยมีใครแบบกล้าไปอันนี้กับเขาหรอกครับ
แต่ถ้าเกิดเราพลาดไปแบบว่าไปโดนอะไรเขานิดหนึ่งหรือว่าไปเข้าตาเขาอย่างนี้

ชนแก้วด้วยกันอยู่เลยแล้วมันไปยิงเขาถึงขั้นแบบสิบกว่านัดอะ
เพื่อความชัวร์ครับแบบว่าต้องตายชัวร์นะอย่างนี้มันเป็นคำสั่งหรือเปล่า
ตอนเพื่อนผมไปมีปัญหากับลูกเขาไปทำลูกเขาเพื่อนผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นลูกของเขา
เพื่อนผมยังมาบอกเลยว่าไปเอาคืนกับคนที่มันเคยลุมทำร้ายเพื่อนผม
แล้วมันก็บอกมาผมก็เสิร์ฟมาบอกแล้วผมก็บอกมันว่ามึงหนีเลยเพื่อน
มึงไปเหยียบไอ้นี่เข้าซะแล้ว มึงซวยแล้วเพื่อน
แต่ว่านี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของเพื่อนผู้ตายนะ

ว่าตัวซ้อเอกับตัวลูกชายวัยสิบเก้าปีเนี่ยเขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจมาแล้ว

แต่ว่าตอนนี้ค่ะยังจับผู้ต้องหาได้ไม่ครบเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นผู้ต้องหามีห้าคนควบคุมตัวได้แล้วสองคนคือในเบ้นกับบังจ๋า

ที่ไปให้ปากคำกับตำรวจก่อนหน้านี้ยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวลูกชายตัวเองไม่เกี่ยว

คือตอนนี้ก็เลยเหลืออีกสามคนที่ยังจับไม่ได้นะคะ

ตำรวจก็เลยต้องไล่ตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติม
คือตำรวจไปหาหลายจุดนะคะ
บ้านของในกิ๊กมือยิงเนี่ยไปเจอกล่องใส่ปืนไปเจอกระสุนปืน
บ้านของลูกชายซ้อเอ ไปหามาแล้วสามจุดไม่ได้มีหลักฐานอะไรเพิ่ม
ก่อเหตุหลังเกิดเหตุหนึ่งวัน มีกล้องหน้ารถ ถูกถอดเก็บเอาไว้ในช่องเก็บของ นี่ค่ะลักษณะมันเป็น ครับ
แบบนี้ค่ะแต่ตำรวจบอกว่ามันก็ยังบอกอะไรไม่ได้มากไอ้
สิ่งต่างเหล่านี้ใบเสร็จค่าทางด่วนกล่องหนารถที่
ถอดออกมาขอยึดก่อนนะ ยึดเอาไปตรวจสอบก่อนนะว่า
เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ไหมมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ไหม เพราะคืนนั้นมันก็มีรถอยู่หลายคันใช่ไหม ใช่แล้วมี
คนเห็นว่ามีรถสีขาว สีมันก็คล้ายกันอะไรอย่างนี้
เมื่อช่วงเช้าค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจรถ
ของลูกชายซ้อเอเพื่อเก็บลายนิ้วมืออีกรอบนะคะ เพราะว่า ครับ
ไปดูกล้องวงจรปิด คาดว่ารถคันนี้อาจจะเกี่ยว อาจจะ อืม
เกี่ยวพาผู้ร่วมก่อเหตุหลบหนีอะค่ะเพราะว่าภาพในกล้อง
วงจรปิดเห็นรถหลายคันเหมือนกันนะครับรถคันหนึ่งก็
คือผู้ก่อเหตุลงมาจากรถอืมไปกระหน่ำยิงแล้วเหมือนกับ
มีรถอีกคันขับตามอะไรแบบเนี้ย นี่ตำรวจสพบาง ครับ
ศรีเมืองบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อ
อนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มนะคะ คาดว่าจะมี
การออกไหมจับเพิ่มอีกคนนึงแล้วคนนี้สำคัญเป็น
ผู้บงการมีส่วนร่วมในการก่อเหตุช่วยเหลือผู้ต้อง
หาในการหลบหนี ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของหนึ่งในผู้
ต้องหาที่ยังหนีอยู่ แม่ของในสอนค่ะนี่ค่ะนางมะลิปรี
กุลอายุเจ็ดสิบสองปี แม่ของนายสอนบอกว่าลูกชายก็ โอ้โห
ไปรู้จักกับกลุ่มเพื่อนที่ค่ายมวยไม่กี่เดือนนี้เอง นี่
คือในสอนนะคะครับแม่ของในสอนบอกว่าปกติในสอนก็ไม่ได้
มีปัญหาอะไรกับใครนะ ขอแม่ว่าไปดูมวยดูมวยเสร็จก็กลับ
บ้านช่วยแม่ขายของ หลังวันเกิดเหตุก็ขอเงินแม่ไปห้า
ร้อยบอกว่าจะไปดูมวยแต่สุดท้ายหายไปเลย ไม่รู้ว่า ครับ
อยู่ไหนไม่รู้ว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดหรือ
เปล่าเพราะลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้แม่ฟังถ้าลูกชาย
เกี่ยวจริงแม่บอกเลยว่าสอนมอบตัวเถอะนี่ฝากบอกผ่าน
สื่อเลยนะคะถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิด สงสารแม่ด้วยแม่แก่
แล้วมีกันอยู่สองคนแม่ลูกเนี่ยถ้าผิดมามอบตัวแล้วรับผิดไป
แม่ฝากบอกแบบนี้เลยนะคะ ครับ ถ้าเพื่อนเขามาเรียกเขาก็ไป แต่มีปัญหาอะไรกับใครอย่างนี้แม่ไม่รู้เนาะ ไม่รู้แม่อยู่ที่บ้านน่ะ ไม่อยากให้เขาไปทำความชั่วแล้วลูกใครก็ไม่ทำจาก
ให้ลูกไปทำความชั่วให้เขาทำความดีดีทั้งนั้นแหละแม่
ก็แก่แล้วอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะเนี่ยก็บอกให้กลับมามอบ
ตัวกลับมา มอบตัวซะคิดถึงแม่หรือเปล่าคิดถึงแม่
ก็ทำตัวดีดีกลับมากลับมาหาแม่ มามอบตัวเสียจะได้
เจอกัน จะหนีไปหนีพ้นเหรอ หนีเงาตัวเองมันไม่พ้น
หรอก ทำผิดยังไงก็มารับซะ หนักจะได้เป็นเบามันจะ
หนักแล้วมันจะเบามันไม่ได้ฆ่าเขา นี่เพราะฉะนั้น
ถ้าสอนฟังอยู่เนี่ยสอนต้องคิดถึงแม่แล้วแม่อายุ
เจ็ดสิบสอง มีแค่สองคนแม่ลูกเนี่ยถ้าคดีนี้มัน ถูก
จะมีคนบงการจริงเนี่ยนะ สอนต้องคิดแล้วว่า สอนจะอยู่
กับข้างแม่หรือว่าข้างคนบงการใช่ค่ะสอนคือนายชม
ภาปริยกูลนะคะยังหนีอยู่นะคะคนนี้นะคะ ยังหนีอยู่
ทีนี้ค่ะสองคนที่จับได้แล้วนายเทิดธรรมศรีประทุม
หรือเบ้นกับในหนึ่งบัวแดงหรือบังจ๋าตำรวจคุม
ตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วนะคะตอนที่คุม
ตัวขึ้นรถโอ้โหน่าเครียดเลยครับเบ้นบอกว่ากลับ
ขอโทษพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตด้วยยืนยันไม่ได้มีใบสั่ง
จากใคร แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับผู้ตายมาก่อน แต่เป็นโจทย์ อ่า
ของเพื่อน เอาแล้วยังไงก็เลยไปยิงเขาอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ย เห็น
กิ๊กยิงเลยยิงด้วย เฮ้ยเบ้นบอกแบบนี้ อ๋อเหรอ
กิ๊กยิงเลยยิงด้วยอืมส่วนจ๋าปิดปากเงียบค่ะแล้วก็
ขึ้นรถไปเฉยค่ะ เหลืออีกสามคนนะคะอะสอนบอก ครับ
ไปแล้วในชมภาปริยกูลนะ ในชาตรีปรีเปรมหรือเอ็ม นาย อืม
สุริยะ หรือกิ๊กเนี่ย มือยิงเนี่ยอันนี้สำคัญกิ๊ก
อีกคนนึงเนี่ยก็ยังไม่เจอนะคะนี่ค่ะ
สอนใช่ไหมเออบอกเพื่อนยิงเลยยิงด้วยเขาตาย
นะคะเขาเสียชีวิตเลยนะคะคุณก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
แล้วยิงเป็นสิบนัดอะโอ้โห อืม กระหน่ำยิงอะ ย้อนเหตุการณ์
นิดเดียวค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งสิบสองมีนาคม
นะคะกลุ่มผู้ต้องหาขับรถ ไปดักยิงในเปอร์ที่หน้า
ร้านอาหารริมถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะคะก่อเหตุเสร็จ
ขับรถหนีไปเปอร์ถูกยิงสิบเอ็ดนัดนะคะคุณผู้ชมคือ
หน่ำยิงเลยตำรวจสพบางศรีเมืองลงพื้นที่ตามคนร้าย
ไล่ดูกล้องวงจรปิดสอบพยานในที่เกิดเหตุก็ได้
มาสองคนคนร้ายก็คือในเบ้นกับบังจ๋าแฟนสาวบอก
ว่า เปอร์ขับรถไปรับเธอหลังเลิกงานคนร้ายมากันสามคน
ตรงมาที่รถ เบนซ์เนี่ยกระชากเธอลงจากรถแล้วยิงใส่
เปอร์ครับกิ๊กเดินไปฝั่งคนขับก็คือเท่ากับว่าคนร้าย
อยู่ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาครับกิ๊กยิงอีกฝั่งนึงอืมเนี่ย
ค่ะชนวนเหตุคือแฟนสาวบอกนะคาดว่าก็คือไปต่อย
กับลูกผู้จัดมวยค่ายดังกลางห้างแล้วเคยถูกขู่ฆ่าไม่
รู้ว่าเป็นการล้างแค้นหรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสังเกตของแฟน
สาวของผู้ตายนะคะ ก็วันเกิดเหตุใหม่ใหม่แฟนสาวของผู้
ตายังบอกอะบอกว่ามีหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยที่เหมือน
ลงมาแล้วบอกอ่าใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่ค่ะ เหมือนกับชี้เป้า
ก่อนค่ะว่าใช่ไหมใช่ไหมแล้วก่อเหตุเลยเออในเบ้นจะมาบอก
ได้ยังไงว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมก็เดินมาแล้วเพื่อนยิงกิ๊กยิง
ผมก็ยิงมั่ง มันข้ออ้างแบบโอ้โหมันฟังไม่ขึ้นอะ
ประตูฝั่งคนนั่งแล้วก็ดึงตัวผู้หญิงเขาออกมาแล้วก็
มีการถามกันใช่เปล่าใช่เปล่าแล้วก็ยิงอย่างนี้